ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่มีข่าวช่วงเย็นค่ำ
ที่คนงานขับรถบรรทุกเนี่ยเขายิงกันเสียชีวิต
ที่บอกมีการแย่งคิวงานกัน
ฝั่งของภรรยาผู้ตายเนี่ยบอกคนที่ยิงสามีเนี่ย
เขาโมโหเขาไม่ชอบที่สามีเนี่ยได้คิวงานเยอะกว่า
ตอนมาเจอศพสามีนี่ร้องไห้เลยนะฮะ
เป็นแคมป์คนงานแถวสายไหมกรุงเทพนะครับ
นี่เป็นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นายดนธรรมหรือว่าในเปรียวนะฮะ
ใช้ปืนยิงนายสุพิชัยหรือว่าในต้า
คนขับรถเทรลเลอร์เพื่อนร่วมอาชีพกันจนเสียชีวิต
ในเปรียวอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะในต้าอายุสี่สิบสาม
ยิงเข้าไปในกระสุนเข้ากลางหน้าผากทะลุไทยทอยหนึ่งนัดห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตัวคนก่อเหตุคือในเปรียวไม่ได้หลบหนีไปไหน
ก็รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งเมื่อวานเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะฮะ
ตัวภรรยาของผู้ตายบอกเพิ่งเสร็จงานการขี่จักรยานยนต์
กลับมาที่แคมป์คนงาน สามีก็กำลังจะเดินเข้าที่พัก
อยู่ในเปรียวเนี่ยเอาปืนมายิงใส่เลย
โดยบอกในเปรียวเนี่ยไม่ค่อยชอบสามีเธอ
หาว่าสามีเธอชอบแย่งคิวงาน แต่ความจริงแล้วสามีไม่ได้แย่ง
สามีทำงานดี เจ้านายก็ให้คิวงานเยอะ
เปรียวก็เลยไม่พอใจ อย่างไรก็ตามนะครับ

โดยเฉพาะถึงขั้นแบบโอ้โหยิงกันตายขนาดนี้
เมียผู้ตายยังบอกถ้ามีอะไรเนี่ยโมโหกันมากนัก

ทำไมต้องยิงหัวกะให้ตายขนาดนี้ด้วย
มีเข้ากลางหน้าผากเลยกระสุนทะลุท้ายทอยอะ แต่วันนี้คนดูแลแคมป์คนงานนะฮะ อืม
อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับลุงเข็มชาตินะซึ่ง
นี่ก็รู้จักกับทาง คนก่อเหตุแล้วก็ผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ในเปรียวผู้ก่อเหตุ
เขานอนอยู่ที่เปรย์ในโรงจอดรถเหมือนปกติ
ส่วนนายสุพิชัยหรือว่าในต้าผู้ตายเพิ่งกลับมาจากข้างนอก แล้วไปซื้อเบียร์มา
ที่ร้านที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าแคมป์ ดูเหมือนจะเมามาแล้ว จากนั้น
ได้เดินไปหาเรื่องในเปรียวที่นอนอยู่ที่เปรย์แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่ในเปรียวจะเดินมาบอกลุงเข็มชาติบอกยิงสุพิชัยตายแล้วนะ
โทรบอกหัวหน้าแจ้งตำรวจให้หน่อย ส่วนสาเหตุเนี่ยในเปรียวบอกว่าโมโหที่ผู้ตาย
ไอ้คนยิงอะมันจะไปนอนอยู่เปรย์ไงไอ้คนตายก็มาซื้อเบียร์ลุงขวดนึง
อืม ลุงคิดว่ามันเดินกลับห้องที่ไหนได้มันแวะไปหาเขา อืม
แวะไปหาคนยิงนะอืมเพราะว่าแวะไปก็คงจะไป
ได้ยินมีปากเสียงกันไหมฮะ ได้ยินแต่เสียงปืน ไม่ไม่ได้ยินนะ
อืมผมไม่ได้ยินหรอก มันเดินมาหาลุง พอเสียงปืนปั้ง
ไอ้คนยิงบอกว่า ลูกชาติผมยิงไอ้ต้าตายแล้วว่างั้น
ไอ้คนยิงอะมันพยายามหนีตลอดแหละไอ้คนตายก็เมาแล้วก็ไปแขวะมันตลอด
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของทั้งคู่นะครับบอกว่าไม่แปลกใจที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะในมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณสุพิชัยหรือว่าต้าผู้ตายด้วย
แต่เพื่อนร่วมงานบอกว่าผู้ตายเนี่ยมักหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว
โดยเฉพาะกับนายเปรียวคนก่อเหตุเขามีเรื่องกันมาตลอด
เมื่อสองปีก่อนก็มีเรื่องชกต่อยกัน
โดยฝั่งผู้ตายนั่นแหละที่หาว่าในเปรียวคนก่อเหตุเป็นคนแย่งงาน
อันนี้มันจะแย้งกับทางเมียของผู้ตายนะที่จะบอกว่าในเปรียวมือยิงนั่นแหละ
ที่ชอบมาหาว่าผู้ตายเนี่ยแย่งงาน
แล้วในเปรียวกับในต้า เขาก็มีปัญหากันเรื่อยมานะ
เพื่อนร่วมงานบอกความจริงแล้วมือยิงเนี่ยในเปรียวเนี่ย
เขาเป็นคนพยายามหลบเลี่ยงไม่เผชิญหน้า ห้องพักในแคมป์คนงานเขาอยู่ข้างกันเลยนะฮะ
ติดกันเลยนะครับเวลาเลิกงาน ในเปรียวมักจะมารอ
ก็คือนอนที่เปรย์หน้าแคมป์นอนรอก่อน เพื่อให้ผู้ตายเนี่ย เข้าไปอยู่ในห้องให้เรียบร้อยก่อน
ตัวเองถึงจะกลับเข้าไปในห้องแล้วอาบน้ำนอนไม่อยากเผชิญหน้าไม่อยากเดินผ่านห้องกัน
เมื่อวานนี้ผู้ตายได้คิวไปส่งของในเปรียวได้คิวที่สอง
แต่ว่าระยะทางใกล้กว่า ก็เลยมาถึงก่อน ทำให้ผู้ตายเหมือนกับไม่พอใจที่ได้งานทางไกลกว่า
ก็เลยมาหาเรื่องในเปรียวคาดว่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายในเปรียวเนี่ยใช้ปืนไปยิงเขาตาย
ภรรยาของในเปรียวบอกว่าหลังจากทราบข่าวตกใจมาก เมื่อวานยังโทรคุยกันอยู่เลย
ที่ผ่านมาสามีเวลามีอะไรจะส่งข้อความมาคุยด้วยตลอดก็รับรู้ปัญหากับในต้าผู้ตาย
ซึ่งสามีบอกว่าชอบมาหาเรื่องอยู่เสมอ ก็ได้แต่บอกสามีว่าอย่าไปสนใจ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ พอเกิดเหตุขึ้น หลายคนไม่อยากจะเชื่อว่าสามีเธอเนี่ยก่อเหตุ
อันนี้ในมุมของเธอนะ เธอยืนยันว่าสามีเธอเนี่ยไม่เคยหาเรื่องใคร
สวดมนต์ทุกคืนนะก่อนนอนไม่คิดว่าจะมาตะบะแตกถึงขั้นยิงคนตายได้
เขาเล่าเขาว่านี่แหละคนนี้แหละหาเรื่องเขาอยู่ตลก
เขาบอกว่าเธอก็เฉยฉันเฉยฉันไม่ยุ่งเขาว่าอย่างนี้เขาก็ไม่ยุ่งนะ
แต่เรื่องมีปัญหาคนนี้เขาเคยเล่าให้ฟังเราก็บอกพ่อไม่ต้องมายุ่งเขาหรอก
เขาก็ไม่ยุ่งแต่คนนี้เขาชอบแฝดอยู่เรื่อยก็ลองถามพวกนี้ดูสิว่าจริงไหม
คนในอู่รถเพราะฉันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็สวดมนต์ทุกวันแล้วบอกทำไมพระองค์ตะบะแตกล่ะ
เขาสวดมนต์นะเขาตั้งแต่ปีใหม่มานะเขาไปนั่งจะนั่งสวดมนต์อยู่บ้านทุกเวลา
เราก็ไม่เข้าใกล้เขาเลยนะเขาสวดมนต์
แต่ในมุมหนึ่งก็ต้องอดทนอดกลั้นกว่านี้ใช่ไหม
คือไปยิงคนตายเนี่ยอีกฝั่งนึงเขาก็สูญเสียนะ ทางฝั่งของคนก่อเหตุก็ก็ต้องติดคุก
ใช่ค่ะ แต่คุณก็ยังมีโอกาสออกมาจากคุก
ยังมีโอกาสหายใจใช่ไหมฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมทางฝั่งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาก็ยืนยันข้อมูลโดยภรรยาว่าสามีเขาเนี่ยถูกหาเรื่องก่อน
ตำรวจแจ้งข้อหาในเปรียวนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องการมีอาวุธปืนการใช้อาวุธปืนจะฝากขังพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนศพของนายสุพิชัยครอบครัว รับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ภรรยายังทำใจไม่ได้ยังไม่ขอพูดอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็รับศพสามีไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดพิศนุโลกเรียบร้อยแล้ว